ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องตามความคืบหน้ากันหน่อยที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปได้ภาพมาอันนี้คือตอนที่พบศพนะถูกฆ่าอย่างโหดเลยอะอยู่ที่ข้างทางนะคะ
ไปได้ภาพมาภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่าน้องแบงค์นะอายุสิบสี่
ออกจากที่ทำงานที่เป็นอู่ซ่อมรถ
เดินข้ามถนนไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดรออยู่
มีแบงค์ออกมาแล้วตามลูกศรสีแดงนะคะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนายการวินบุญธรรมอายุสิบสี่

ใช่ค่ะข้ามถนนไป

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดรออยู่ฝั่งตรงกันข้าม
อันนี้คือรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะคะ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแบงค์หรือเปล่า
เพราะนี่คือภาพสุดท้ายก่อนที่น้องแบงค์จะเสียชีวิต
ขึ้นรถจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเลย
นี่ค่ะแล้วหลังจากภาพนี้หลังจากเหตุการณ์ในภาพนี้
ก็คือไปเจอศพน้องแบงค์ อ๋อ

อยู่ที่ข้างทางถนนสาย หนึ่งหนึ่งสาม หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด
ที่หมู่สามตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์

ซึ่งตอนนั้นญาติญาติก็ยังงงว่าเอ๊ะน้องเขาไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
นั้นงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่พอได้ภาพนี้มาก็ถือว่าค่อยแกะได้ค่อยแกะรอย
ก็เลยต้องไปถามคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ต้องสงสัย
ไปหาว่าเป็นใครเกี่ยวอะไรไหม
รู้เรื่องไหมเป็นคนก่อเหตุไหม
ก็ได้มีการไปถามในแซมค่ะ
แซมเป็นเพื่อนของน้องแบงค์ผู้เสียชีวิตนะคะ
แซมเนี่ยอยู่ด้วยกันก่อนที่แบงค์จะออกไปข้างนอก

ก็ชวนน้องแบงค์ไปเที่ยวงานงิ้วที่จัดขึ้น

เขาบอกว่ามีเรื่องอยู่ไม่อยากไป
สักพักใหญ่ก็บอกว่ามีคนไปส่งแล้ว
คือแบงค์บอกว่าแบงค์บอกไม่อยากไปงาน
บอกมีคนไปส่งแล้วไปงานงิ้ว

แซมบอกว่าก็รออยู่นะแต่แบงค์ก็ยังไม่ลงมาสักที
แซมก็เลยถามไปว่าจะยังไงเนี่ยตกลงจะไปไหม
ถ้าจะไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวไปก่อนนะ
ก็เลยบอกแซมว่าไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยตามไป
แซมก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแบงค์ไปงานงิ้วหรือเปล่า

แต่ก็มีภาพวงจรปิดนี้ที่ไปขึ้นจักรยานยนต์ของใครก็ไม่รู้คนหนึ่งละ

ค่ะ หลังจากที่

มาพักใหญ่เขาบอกให้ผมไปส่ง
ผมก็ถามว่า
ส่งที่ไหนเขาก็ไม่พูด อืม
ก็เลยรอเขาน้อง

ผมเลยถามจะไปไหมถ้าไม่ไปจะไปก่อนนะ เขาเลยบอกไปก่อนเลย จากนั้นพอเขาบอกให้ไปก่อนเลยก็ ผมก็ขี่รถกลับ
เลยครับ
ทีนี้ค่ะค่อยแกะรอยไปเรื่อยนะคะ
มีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่อู่เดียวกันกับผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็บอกว่าหลังเลิกงานเห็นน้องแบงค์เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงน้องแบงค์คุยโทรศัพท์บอกกับปลายสายว่าเดี๋ยวผมออกไปหา

แล้วหลังจากนั้นน้องแบงค์ก็เดินออกไปค่ะ

อืม

ไม่ครับ

แล้ว เขาได้มีได้มีคนโทรศัพท์มาคุยกับเขา
ก็มีครั้งสุดท้าย ได้ยินแค่ บอกเดี๋ยวผมออกไปหา

ครับ
นี่นะคะก็ค่อยๆได้ข้อมูลมา ทีละนิดทีละนิดจากเพื่อนจากภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ศาลาวัดสว่างเนธหมู่สามตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์

ญาตินำศพน้องแบงค์มาประกอบพิธีทางศาสนา
มีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครอบครัวเพื่อนบ้านก็มาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง
ย่าทวดของน้องแบงค์ค่ะ ดูแลน้องแบงค์มาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตัว เบาๆเนี่ย
นางสำรวยแซ่อิ่งอายุเจ็ดสิบห้าร้องไห้ตลอดเวลา
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บอกว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็ว
อยากเห็นหน้าคนร้ายทำไมโหดเยี่ยมขนาดนี้
ทำได้กับคนไม่มีทางสู้
ให้โดนจิตโดนใจให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ทวดบอกว่าน้องแบงค์กับเพื่อนที่ไปด้วยกัน
คงมีเรื่องทะเลาะกับใครก็ไม่รู้ล่ะค่ะ
แบงค์คงพยายามหนีแต่อาจจะพลาดสะดุดล้ม
ก็เลยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

คงจะล้มแล้วอะล้มไปเพื่อนหนีหมดก็
จะฟันหัวคงมือรับเงี้ยตั้งได้ขาด
อยากวอนให้จับได้เร็วค่ะ
ให้ได้เร็วจะได้เห็นหน้าคนไกล
ทำไมถึงได้โหดร้ายทำถึงขนาดนี้
บอกตบตีสั่งสอนกันก็ยังดีนี่เอาจะตายเลย

ไม่ได้คิดว่าจะสั่งสอน
อยากให้มันจับได้ไวๆตำรวจได้ไวๆก็บอก แบงค์เอ้ยโดนจิตโดนใจให้มันพูดออกมาตำรวจจะได้จับได้
เบื้องต้นนะคะตำรวจเจ้าของคดีก็ทำการสืบสวนจนรู้แล้วว่าผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับน้องแบงค์ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะเป็นใคร
นี่นะคะ ครับ คือล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพดงขุย
ก็สืบทราบมาอีกว่าคนที่โทรศัพท์หาน้องแบงค์เป็นใคร อ่า
ก็เลยมีการเปิดไทม์ไลน์ดูนะคะครับ
น้องแบงค์เนี่ยค่ะในวันเกิดเหตุก็คือ
ช่วงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาทีไปยืนอยู่หน้าห้องพักบนชั้นสอง
แล้วก็คุยโทรศัพท์อยู่กับใครก็ไม่รู้
จนถึงเวลายี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีถึงหยุดคุย

เหมือนที่เพื่อนบอกใช่ไหมว่าเห็นเห็นแบงค์ก็บอกอะเดี๋ยวไป

นี่นะคะยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีน้องแบงค์เนี่ยเดินออกจากห้อง
ขึ้นรถจักรยานยนต์ไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้ทะเบียน
เป็นรถต้องสงสัยซึ่งก็คือตรงกับภาพนี้
ตรงกับภาพในกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่มีการยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย

แล้วก็มีการเรียกกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัย
มาให้ปากคำที่โรงพักแล้วนะคะ
คือมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยและเพื่อนในกลุ่มผู้ต้องสงสัย
เดินทางไปสพดงขุยเยอะเลย
พอตำรวจเรียกไปให้ปากคำค่ะ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบข้อความ
การคุยกันผ่านไลน์จากโทรศัพท์มือถือเครื่องนึง
ของเพื่อนแบงค์อะค่ะเพื่อนผู้ตายอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามันมีข้อความคุยกันทางไลน์
ตำรวจเรียกมาแล้วนะเรียกมาสอบนะ
มันมีข้อความประมาณว่าเหมือนกับคนที่คุยอะค่ะครับ
เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุก็คือคนที่กำลังคุยด้วย
มีการพูดชื่อด้วยในข้อความที่ส่งไลน์กันนะครับ
ว่าเหมือนกับแบบว่าเออไปรับผู้ตาย
อีกฝ่ายปฏิเสธอีกฝ่ายนึงบอกว่าให้ไปรับค่าเนื้อเนื้อ
เหมือนกับกัญชาค่ะ อะไรประมาณอย่างเงี้ย
มีเรื่องของกัญชาด้วยมีเรื่องของเอ่ยชื่อคนด้วย
ให้ไปรับออกมาลักษณะประมาณนี้
เหมือนลักษณะจะเคลียร์ค่ากัญชาที่ติดค้างกันไว้หนึ่งขีด
อาจจะประมาณนี้นะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น
ตำรวจได้มาจากข้อความทางไลน์นะคะ
แต่เราขออนุญาตให้ตำรวจให้ข้อมูลเองดีกว่า
ว่าให้ใครคนไหนชื่ออะไรไปรับแบงค์มาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

กลุ่มเพื่อนแบงค์นี่แหละนะครับอ่า

บอกทีแรกเขาจะมารับแล้วแบงค์ไม่ไปด้วยเขาเลยกลับไปก่อนนะครับ